โอเค

เป็นเป็นผู้ชายที่กินขนมกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ

จิบกาแฟนิดนึงค่ะ เออใช่ พี่จิบกาแฟเลย จะได้รูปร่างดีด้วยค่ะคุณพี่
ดำคุณนี่เป็นคนที่หยิบแก้วกาแฟเร็วมาก

ไปถ่ายรายการกับผมดูเสื่องซึมมากไม่คุยกับใครดูเครียด
ฉันมาข่าวใส่ไข่ฉันก็คืนปกติฉันยังเถียงกับคุณ

ประเทศไทยขึ้นไปพูดค่ะ จะส่งแองจี้

ขวักขวักให้เขามาซื้อนาง
ปุ๊บคุณนายม้าพูดจะไม่ทันจัดคำ

ออกแบบขึ้นไปเป็นตัวแทนของประเทศไทย
พูดถึงทิศทางของ

เชื่อกูดิ เชื่อกูดิกูไปมาแล้วกูเนี่ยไปมาแล้ว

ต้องไปดูภาพเพิ่มเติมหรือเปล่า?
ฉันบอกคุณไอ้ม้าฉันเห็นวูดดี้ก็ไปเดินนะ

กินไอศครีมได้ไหมจวบไปนะ

เขามีการพูดคุยกันนะฮะถึงเรื่องราว
ของคุณป้าท่านหนึ่งนะครับ

ทับนะครับปรากฏชาวเน็ตเขาก็มีการ

จริงแล้วเนี่ยควรจะต้องไปช่วยคุณยายหรือคุณป้าเท่านั้น
ก่อนหรือเปล่าหรือว่า มานั่งไลฟ์

แต่บางคนเขาก็บอกว่าอย่าเลย

อันนี้ก็จริงนะในบางกรณี เวลาเราเห็น นะเราไม่รู้ว่าจะเข้าไปช่วยยังไงอยากช่วยมากๆแต่ว่ากลัวว่า จับผิดจับถูกแล้วยิ่งเป็นเยอะกว่าเดิมหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย บางทีเราทำ ผิดเนาะ มีคลิป ไหมเรามีคลิปไหม มีคลิปไม่ได้
อ๋อแล้วมีคลิปแบบว่า อุ้ยมีน่า ทรมานกันนะ
กลัวน่ากลัวเลยเห็นไทยรัฐนิวโชว์เขาฉายโคมโคมโคมอยู่ ฮะ เออ แอง จี้บางทีแอปไงแองจี้ แอปไง มัน น่ากลัวจริง ดูที่ สีแดงๆคือเลือดมันนองมากคุณแม่แบบไม่ไหวอะ เหรอ อะผมเล่าให้ฟังแล้วกันอย่างนี้ นะฮะเล่าเล่าเล่า
คือมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาไลฟ์สดนะครับ
ว่าคุณยายไปถูกเอารถบรรทุกทับร่างอยู่นะฮะนอนจมกองเลือด

จริงแล้วเนี่ยควรจะต้องไปช่วยยายก่อนไหม
แทนที่จะมานั่งถ่ายคลิปวิดีโอ
บางคนก็บอกว่าไม่ใช่ต้องรอให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเอง

มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งชื่อว่าน้องไข่เจียว
เขาได้มีการเข้ามาพูดโพสต์เอาไว้นะฮะ
บอกว่าผู้หญิงสูงอายุนะฮะถูกรถบรรทุกทับร่างกาย
ส่วนล่างอยู่นะฮะนอนจมกองเลือด
ส่วนคนขับเนี่ยก็หนีทันทีนะครับ
โดยระบุเอาไว้ว่าถึงหนูเนี่ยจะไม่ใช่ลูกหลานของยายนะ
แต่หนูนี่ก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งได้ช่วยยาย

ถ้าไม่ใช่ญาติตัวเองก็ไม่มีใครช่วยยาย
ปล่อยให้ยายติดอยู่กับล้อจนเลือดแข็งตัว
ขอให้ยายหายไวนะเป็นกำลังใจแล้วก็สู้นะ
อันนี้คือทางน้องไข่เจียวนะครับโพสต์ไว้อย่างนี้นะครับ
แต่หลังจากนั้นนะฮะก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
บางคนก็บอกว่าก็จริงอย่างนั้น
คือไปต่อว่าคนที่ไม่ยอมช่วยเหลือนะฮะว่าทำไมไม่เข้าไปช่วย
เห็นยายนอนอยู่อย่างนั้นบางคนก็ไปถ่ายคลิปถ่ายทำไมถึงไม่ไปช่วยก่อน
เดี๋ยวยายก็ตายหรอกส่วนก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็เข้ามาบอกว่า
ถูกแล้วจะไปช่วยได้ยังไงเรื่องแบบนี้ต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นคนเข้ามาช่วยเอง
เพราะบางทีเนี่ยเราไปอุ้มอุ้มผิดอุ้มผิดอุ้มถูกเนี่ย
หรือไปประคองตัวผิดเนี่ยกระดงกระดูกเขาหักไปทับเส้นประสาท

บางทีมันอยู่ดีความผิดมันอาจจะมาหาเราเองอะเนาะ
ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าอะไร เออ อันไหนคือความถูกต้อง
คือถามว่าเราอยากช่วยไหมเราอยากช่วยเต็มประดาเลย
แต่เราก็เคยมีประเด็นไงไปช่วยปุ๊บอุ้ม
เสร็จปุ๊บเขาพลิกตัวหรืออะไรสักอย่าง
กระดูกที่มันหักอยู่เนี่ยมันไปทับเส้นประสาทเขา
กลายเป็นพิการกระดูกต้นคอหรือกระดูกอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าเกิดเป็นกู้ภัยก็จะรู้จักวิธีแบบ
ล็อกปุ๊บมีช้อนจับคือพวกนี้เขาฝึกกันมาแล้ว

เอาเฝือกเทียมมาเขาเรียกอะไรมาดามมาอะไรก่อน
เพื่อแบบอะไรอย่างนี้ก็จะมีแบบนั้นเหมือนกันอะไรอย่างนี้
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันมอเตอร์ไซค์ถูกชน

สิ่งที่ดีที่สุดคือพยายามโทรศัพท์ตามเจ้าหน้าที่ให้เร็วที่สุด
บางคนก็จะช่วยลักษณะที่แบบเข้าไปใกล้
แล้วก็เอาร่มกลางให้หรือว่าแบบช่วยแบบ
ดูแลเท่าที่ทำได้แต่ว่าการไปขยับขยื่นเขา

ยาบาลเบื้องต้นอาจจะเอายาดงยาหม่องอะไรให้เขาดม
นั้นเลยอะวันนั้นที่ทำอะ แต่อันนี้มัน แต่นั่นนี่มันโดน

อีบ้าหนุ่มอย่าชั่วเธอนั่นแหละ อีหนุ่มอีอีแหวงเธอเลวฉันไม่เคยเลย อี บ้า เธอนี่มัน อันนี้อีเลว ใครกันแน่โอ้ยตาย กันช่วย เออ แหม่ไม่เป็นไร

ไปช่วย เรื่องนี้ ฉันไม่เคยลงไปช่วยฉันไม่เคยเจอเลย

งเรื่องอีบ้า

ที่ไหนวะ มีไหม
ไม่มี ยังไม่เคยเจอ ใช่ไหม มีเขาไม่เคยเจอ
บางทีเรื่องแบบนี้มันนานาจิตตังค่ะเราก็ช่วยเท่าที่

เป็นตัวอุบาทหาว่า แหม เอามานี่มานี่น้องเล่าข่าวต่อไปดีกว่า

ฉลากยาผิดเนี่ยเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ

จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อไตรป๊อป
ก็ได้โพสต์รูปหลอดยาทาชนิดหนึ่ง
แต่ว่าติดฉลากระบุว่า
อมให้ละลายในปากวันละสี่ครั้ง

หลังจากอย่างนี้ต้องเล่าก่อนว่า

ในอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร

ปรากฏว่ามียาตัวหนึ่งบอกว่า
ให้อมละลายในปากวันละสี่ครั้ง

พอดีพอดีว่าคนนี้เขาอ่านก่อน

คนแก่ที่ได้ไปเขาเจาะกิ่งเข้าไป

ทั้งที่แม่ผมรอรับยาอยู่คนเดียว

คนไอเนี่ยกลับได้ยานวดกล้ามเนื้อมากิน

ถ้าเกิดว่ามันเป็นยาเม็ดที่มันคล้ายกันล่ะ

คือถ้าพูดไปจริงมันตายได้เลยนะคะ

ตนเองเป็นคนพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
จากที่เราได้บอกไปว่าคุณแม่มีอาการไอ

ปรากฏเห็นความผิดปกติด้วยนะคะ
ดังนั้นเรื่องแบบนี้มันจะต้องยังไงดีนะ
แต่เคยมีช่างแต่งหน้าคุณผู้ชมจำได้ไหม?
ที่บอกว่าจะเอายาหยอดตามาหยอด
ตอนไปหยิบเอาไอ้นักจิงเจอหรืออะไร
แอลกอฮอล์เหรอไม่อะไรนะอะไร

ไม่ไอ้ที่เหลืองเบตาดีน อ๋อ หยอดใส่ตา บ้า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
เสร็จปุ๊บหมอก็ดูเรียบร้อยให้กลับบ้านให้กลับด้านได้
แต่ว่าเด็กก็ยังมีไข้อยู่นะกลับมาเด็กไม่หาย
ยังท้องเสียเป็นน้ำอยู่ยังเป็นไข้อยู่ตีห้า
พาเด็กไปหาหมอใหม่เพราะว่าไม่ไหวแล้วแบบ
เริ่มแบบตาลอยตาเหลือกแล้วขวบนึงอะ ไปถึงเสร็จปุ๊บ
ไปเจอเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนั่งอยู่หน้าห้องห้อง
อะไรนะฉุกเฉินบอกว่าไงรู้ไหมห้องฉุกเฉินปิด
เอ้า มีปิดด้วยเหรอ ก็นั่นไงให้ไปรอนู่นน่ะที่เอ่อ
ตึกผู้ป่วยนอก เขาก็พาไปนั่งรอตึกผู้ป่วยนอกนะ
สองชั่วโมงกลับมาฉุกเฉินใหม่เปิดเปิดแล้วก็เลยเอาเอาไปให้หมอ
หมอบอกทำไมเพิ่งมาพามาตอนนี้ไม่เกินสองชั่วโมงเด็กตายเลย
เอาแล้วใครรับผิดชอบอะก็นี่ไงทางโรงพยาบาลอันนี้ที่เอ่อ
เรื่องเกิดขึ้นที่สะแก้วทางโรงพยาบาลตอนนี้ออกมา
ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยผิดจริงแล้วก็อ้างว่า เจ้าหน้าที่เองเนี่ย
อาจจะใหม่อะไรอย่างเงี้เลยสื่อสารผิดพลาด มาห้องฉุกเฉินที่ไหนมีปิด
ก็นั่นไงมันไม่มีปิดไงผมก็งงผมก็เลยแบบผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า
ถ้าโรงพยาบาลจะมาอ้างว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยผิดพลาดใช่ไหมฮะ
แล้วก็เลยแบบหรือว่ามาใหม่ใหม่ก็เลยแบบไม่ค่อยรู้เรื่องผมถามว่า
แล้วถ้าแบบเป็นกัปตันเครื่องบินเครื่องบินตกแล้วบอกกัปตันใหม่ได้ไหม
มันก็ไม่ได้ถูกป่ะ ไม่หรอกแล้วต่างจังหวัด
มันไม่ใช่มีโรงพยาบาลเยอะเหมือน กรุงเทพ แล้วเด็ก นี่ลูกตายนี่เพิ่งเกิดขึ้นเลยนะเนี่ยไม่
ขวบกว่ามันจะสื่อสารอะไรกับเราได้
หลังจากนั้นมันไม่จบไงประเด็นมันเกิดขึ้นดราม่าต่อคืออะไรรู้ไหม
แม่เด็กเนี่ยจะเก็บ ยาอมเจ็บคอ กินให้เสร็จก่อนไหม
ยาอมเจ็บคอเจ็บคอเมื่อกี้ไม่ใช่ไม่ตาย
อันนี้อ่านฉลากดีหรือยังคะ ดีแล้วนะ ดี
ราม่าไม่จบคืออะไรรู้ไหมแม่เนี่ยจะเก็บเด็กเอาไว้
เพื่อที่จะเก็บเด็กเอาไว้คือเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมว่า
ทางโรงพยาบาลทำแบบนี้กับลูกเขาได้ไง
โรงพยาบาลโทรบอกว่าไงรู้ป่ะบอกว่า ถามจริงเดี๋ยวที่จะเก็บเด็กไว้เนี่ย
ต้องการมาเรียกเงินกับเขาเลยเหรอทำไมเห็นแก่เงินแบบนี้
คือโรงพยาบาลก็เป็นโรงพยาบาลรัฐบาลถูกต้องไหม

คือคนทั้งคนไงคนเป็นแม่เขาก็นะ
นี่เพิ่งเกิดเหตุเองนะ

ไม่ยอมหมอจะมาฉีดยาให้คุณตายผมจะสู้กับหมอเลย

แต่เธอน่ะ ปวดปวดทีหนักเลยนะ

เออจริงไม่ค่อยเห็นพี่เป็นอะไร ไม่ค่อยป่วยอืม

เปาโลปวดหัวไม่เป็นไรก็ไปนอน

อีบ้าเอาอีกแล้วอีแว้งเอาอีกแล้ว

จะคิดว่าพี่อยากได้เงินค่านอนโรงพยาบาลชดเชยรายได้เงินชด

อีบ้าเงินหายไปเท่าไหร่ตั้งแต่วัน

เจ้าชู้เจ้าชู้อย่างเงี้ย คดียังไปถึงไหน

แต่เปรี้ยวนี่โอ้โหน่ากลัวเนอะ

ต่อให้ฆ่าหันศพก็ยังไม่น่ากลัวเท่าเธอ
คือแน่นอนหลายคนก็ติดตาม
นี้กันซึ่งเป็นคดีแห่งชาติเลยนะฮะว่าสรุปแล้วไอ้การฆ่าโดยผู้หญิง
หน้าตาสวยเนี่ยมันมีจริงณวันนี้นะฮะพนักงานอายการ
จังหวัดขอนแก่นนายนพดลศรีดาทันทนายโจทย์ร่วมในคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่น
โดยไตรตรองไว้ก่อนระหว่างพนักงานอายการจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็นางสาวปริยนุษย์โนนวังชัยหรือเปรี้ยวและพวกรวมห้าคนเนี่ย
หลังจากก่อเหตุฆาตกรรมน้องแอ๋มตอนนั้นฆ่าหันศพน้องแอ๋มเนี่ย
ก็เบิกตัวรับการฟังคำพิพากษาพิจารณาคดีในวันพรุ่งนี้นะฮะ
ซึ่งทนายฝ่ายโจทย์เนี่ยร่วมว่าคดีความดังกล่าวนั้นน่ะ
มีผู้ต้องหาทั้งหมดห้าคนมีเปรี้ยวก็คือนางนางสาวปริยนุชโนนวังชัย
นางสาวกวิตาราชดาหรือเอิญนางสาวอภิวรรณสัตยบัณฑิตหรือแจ้
ซึ่งถูกควบคุมในอยู่ในดินแดนหญิงที่เรือนจำจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะฮะ
แล้วยังมีผู้ชายอีกคือวสินนามพรมก็ถูกอยู่ที่ควบคุมตัวที่ทันทสถานบำบัดพิเศษนะ
ขณะที่นางสาวจินดารัฐพรมคุณหรือเบ้นเนี่ยอยู่ในระหว่างการของานประกันตัวโดยกองทุนยุติธรรม
ซึ่งเปรี้ยวเอิญแจ้แล้วก็วสินเนี่ยทั้งหมดเนี่ยถูกตั้งข้อกล่าวหาว่า
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรอง
ในขณะที่เบ้นถูกตั้งข้อหาเดียวคือลักทรัพย์
คนที่เขาให้ประกันตัวไปนั้นโดนแค่ข้อหาเดียวคือรักทรัพย์

ซึ่งนายนพดลก็กล่าวว่าสารจังหวัดขอนแก่นได้มีคำสั่งเลื่อนนัดฟังคำพิพากษา
จากเดิมวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนมาเป็นวันที่ สิบ พฤษภาคม
พรุ่งนี้บ่ายโมงครึ่งหลายคนก็จะเห็นคำพิพากษามาแล้วล่ะว่า
สรุปแล้วคดีนี้จะมีจุดจบยังไง
ซึ่งพนักงานอายการทนายความโจทย์ร่วมกัน
ร่วมทนายความฝ่ายจำเลยนะครับ
ญาติทั้งสองฝ่ายจะต้องเดินทางมารับฟังคำพิพากษา
โดยที่สารจังหวัดขอนแก่นจะทำการเบิกตัวผู้ต้องหา

ใช่แต่ว่าเรื่องนี้นะผมว่าสุดท้ายเขาต้องสู้กันนั่น

ก็คือคนนี้เขาไปเยี่ยมเขาไง

คือเบ้นก็คือที่จริงแล้วอยู่ในหนึ่งในห้า

แต่ว่าสี่คนนี้เดินทางมาที่กรุงเทพ
แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือให้เบ้นเอาไปขาย

แต่ทีนี้เนี่ยพ่อแม่ของทางแอ๋มเนี่ยเขาก็สงสัยว่า
คนนี้การที่เอาโทรศัพท์มาให้มาให้คนนี้
ก็ต้องเล่าเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดให้คนนี้ฟัง

แต่ทางตำรวจก็บอกว่าอ๋อนี่ต้องกันไว้เป็นพยาน
เพราะว่าเหมือนกับโดนแค่รับของจนไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ

แกจำได้ไหมที่มีรูปเปรี้ยวรูปอะไรหลุดออกมาที่
คนที่ไปขึ้นศาลแล้วเอาโทรศัพท์ไปให้เปรี้ยวแต่เปรี้ยวมันไม่ได้
ถ้าสมมุติดูจากภาพข่าวนะนางไม่ได้เครียดเลยนะ ใช่
นางยังพิมพ์ไลน์เฮ้ยนางยังแบบว่าไม่มีความเครียด
รู้ไหมพ่อแม่เขาเนี่ยนะแม่พ่อแม่แอ๋มนะบอกว่าไปเจอกันที่ศาล
เขาก็เดินมาขอโทษขอโทษนะหนูไม่ได้ตั้งใจที่จะทำ
หนูไม่มีเจตนาที่จะทำอย่างนี้ถ้าหนูกลับไปได้หนูก็จะไม่ทำอย่างนี้หนู
ถ้าเกิดหนูออกมาจากคุกหลุดมาเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมาดูแลพ่อแม่แทนแอ๋มนะ
คือเปรี้ยวเนี่ยมาบอกพ่อแม่แบบนี้
ไปบอกพ่อแม่แอ๋มบอกพ่อแม่แอ๋มแบบนี้
บอกว่าถ้าเปรี้ยวหลุดออกมาได้หรือว่าชดใช้ออกมาจากคุกเมื่อไหร่เนี่ยจะมาดูแลแทนแอ๋ม
บอกอย่างนั้นเสร็จปุ๊บพอคุยเสร็จตอนแรกก็เหมือนกับจะเสียใจร้องไห้
พอคล้อยหลังกลับไปปุ๊บเจอเพื่อนหัวเราะเฮฮากันต่อ

เขาเขียนว่าเดี๋ยวกูจะกลับมาเสพยาต่อเห็นไหม

ฉันอยากจะเป็นม้าออนภาไงเธอ เอาเอาเอา

ฉันนั่งตั้งใจอ่านข่าวสู้ตายเลยเธอเมื่อวานนี้

ผู้ชายที่เป็นเพศชายเนี่ย

หนูเชื่อ พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับข่าวใส่ไข่
กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะนี่
มีเรื่องที่เกิดขึ้นแบบว่า

ถ้าคุณแม่มามาคุณแม่ใส่อย่างนี้มารีรักแหม่มไหม

มารีรักแหม่มตอนนี้กำลังดังไหมแหม่มคือแม่ของมารีเธอ
มันเป็นเด็กแบบว่าเหมือนเด็กเล่นเกมอะไรอย่างนี้
วันก่อนส่งเข้ามาในข่าวใส่ไข่เต็มไปหมดเลย
มารีรักแหม่ม แล้วพี่ก็พูดออกใช่ไหม ตอนนี้ฉันอยากจะรู้ไอ้มารีอยู่ดีแบบเหมือนแบบเด็กเล่นเกมอะ

แต่ผมในรายการข่าวใส่ไข่สักนิดนึงอยากเจอ
หรือแหม่มเธอไปดูได้ฉันเห็นเด็กวัยรุ่นทุกคนดูเขาหมดเลย

มันแบบว่าวันหนึ่งแบบว่าเฮ้ยเนี่ยหาเงินไว้วันละสามพันห้าพันอย่างนี้นะ

เอ้า อยู่ดีมีเรื่องที่น่าขนหัวลุกนะฮะ
ผู้สื่อข่าวได้รับข้อมูลพร้อมภาพถ่ายของชายไร้หัว
จำนวนหนึ่งชุดสองภาพจากนายภัยวันอุบลการเนี่ย
ซึ่งเป็นหัวหน้ากู้ภัยมูลนิธินะฮะ

จะให้ไปนั่งท่องไหมมูลนิธิมีอะไรบ้างในประเทศไทย

ที่เป็นคนถ่ายภาพได้จากโทรศัพท์มือถือเนี่ยส่งมา
เมื่อนำภาพมาเปิดดูเนี่ยพบเป็นชายวัยกลางคน
รูปร่างทวมสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ด

ถึงสี่สิบ ปี เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้รูปชัดแจ๋วแหววขนาดนี้เลย

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแจ็คเก็ตแขนยาวสีเทาดำ
กำลังเดินอยู่บนไม้กระดาน
ที่นำมาวางให้คนเดินเข้าไปภายในห้างแห่งหนึ่ง

เขาก้มหาเหรียญหรือเปล่า โลตัสเหรอลูก
จุดหน้าโรงเรียนวัดท่ายางนะฮะ
อยู่ที่ริมถนนสายทุ่งใหญ่พระแสงหมู่สอง

ให้มีถนนที่กว้างมากขึ้นทำให้มีเศษดินโครนกระจัดกระจาย
เขาก็เลยต้องต่อไม้ไว้ให้คนสัญจรไปสัญจรมา
นายไพวันบอกว่าตอนสองทุ่มเมื่อคืนวันที่แปดพฤษภาคม
ขณะที่ตนพร้อมลูกน้องอาสาสมัครมูลนิธิประมาณสี่คน
ก็ต้องนั่งรถออกไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนตามสถานที่ต่างเนี่ย
พร้อมทั้งถ่ายภาพจากโทรศัพท์มือถือเพื่อเก็บรายละเอียด
เกี่ยวกับการออกปฏิบัติหน้าที่ว่าเฮ้ยเขาทำอะไรกันอยู่
ในแต่ละครับเพื่อที่จะเสนอหน่วยงานให้ได้รับทราบ
เมื่อมาถึงบริเวณหน้าห้างจุดดังกล่าว โรงเรียนวัดท่ายาง
พบว่าขนาดนั้นก็มีการก่อสร้างปรับปรุงถนนอยู่
ก็จะถ่ายว่าตัวเองเนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะมาดูเขาปรับปรุงถนนกันอยู่เนี่ยนะ

ก็นำภาพถ่ายทั้งหมดที่ถ่ายเกือบสามสิบภาพมาเปิดดู
มีอยู่ภาพหนึ่งถ่ายปุ๊บจากสามสิบรูปมีอยู่สองรูปเนี่ยแหละ
ที่เห็นคนสองคนไม่มีหัวว่ะพี่หนุ่ม
เป็นภาพถ่ายติดชายวัยกลางคนกำลังเดินเข้าห้างแบบไม่มี
ทำไมถึงรู้เป็นชายวัยกลางคนก็ไม่เห็นหัว

ค่ะพี่ พี่ไปต่อดีกว่า พี่ไปต่อดีกว่า เงียบเลยดูเงียบเลย หนุ่มขัดทำไม

ไม่ได้ขัดก็คุณมาบอกว่าใช้ใบกลาง
สภาพสิถ้าสมมุติแก่มันก็ต้องหลังค่อมสิอีบ้า นี่เขาอาจจะแก่ก็ได้

กูเหนื่อย แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เขาบอกว่าดูภาพเนี่ยแวบแรกที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นภาพของวิญญาณตนใดตนหนึ่ง
มาสื่อให้เห็นเพื่อจะบอกอะไรบางอย่าง
ในทางกลับกันเนี่ยตนก็พยายามใช้ส
ติ เขาบอกเขาใช้พยายามใช้สติเขาอยู่มูลนิธิเนี่ย
คิดไปในทางวิทยาศาสตร์ว่าอาจจะเป็นเพราะช่วงจังหวะที่ถ่าย
วกกับแสงไฟฟ้าที่มันออกมาจากห้าง
ทำให้บางส่วนมากระทบ
แล้วก็จุดหักเหของแสงเนี่ย
อาจจะทำให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของรูปภาพเนี่ยมันขาดหายไป

ไม่แต่เขาเป็นคนถ่ายตอนถ่ายเขาไม่เห็นคนเหรอ อันนี้หัวเห็นไหม
อันนี้หัวเห็นไหมหายไปนะ
อันนี้คือขวดน้ำถูกป่ะไอ้นี่เป็นฝาขวดน้ำอะคุณดูดิ
ถ้าเป็นถ้าเป็นมุมหักเหของแสงไปไหนอะ
มันก็ต้องบังหัวก็ต้องบังไอ้พวกหัวขวดน้ำอะฝาขวดน้ำพวกนี้เห็นไหม
ความสูง พอดี ใช่ป่ะเขาจะก้มหน้าไปแล้วเหลือแค่ปกงี้เหรอ

เอาอย่างนี้ดีกว่าเขาบอกว่าเมื่อประมาณปีกว่าที่ผ่านมา
ก็มีข่าวถ่ายติดภาพร้อยเวรคนหนึ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็มีภาพหัวขาดอย่างนี้นะระหว่างลงหน้าที่ดำเนิน

ต่อฮะตัดต่อคุณแม่ถ้าเกิดเป็นนั่นฝาต้องอยู่
ฝาต้องไม่อยู่ ฝาหายไปไหนล่ะ สีสีน้ำเงินต้องเห็นอะไรยังขวดข้างล่างเห็น
ต่อไหม ไม่คือปกกับบังขวดไว้ ปกน่ะบัง
ตัวขวดไว้เห็นไหมตัวปกอะบังบังสติ๊กเกอร์ฉลากของขวดเอาไว้
แต่อย่าไปถ่ายขวดมากนะเพราะว่าเรามีนี่อยู่เลย

อย่าไปถ่ายขวดมากนะ ไม่สรุปแล้วตัดต่อแล้ว

มดดำไปยืนผมขอถ่ายก้มหัวหน่อยได้ไหม

เร็ว เร็วเร็วแองจี้อย่าแอ๊บคนอย่าง พี่อยากรู้ว่าถ้าเกิดก้มหัวไปมันจะเห็นเป็นแบบนี้หรือเปล่าใช่ไหม คุณไปยืนข้างๆเลย แล้วก้มหัวลงยืน
ข้างนี้ยืนข้างนี้แล้วก็ไม่หันทาง
หันหันหน้าเข้าไปแล้วก้มหัวลงเฮ้ยไม่ไม่โค้งหลังเอาเอาแต่หัวลงไป ก้มแต่หัวก้มแต่

หลังเขาไม่ค่อมนะ ก้มอีกหน่อย

แต่ถ้าอย่างนั้นคนถ่ายก็ต้อง เออใจ

แต่มันแบบอันนี้มันดูมันไม่ได้หลังซะทีเดียว

แล้วรถมันน่าจะอยู่ต่ำกว่าอันนี้ไง
เขานั่งรถอยู่แล้วเขาถ่ายไปแล้วคนนี้อาจจะจังหวะก้มพอดี

ถ้าเกิดคนไม่ดูรายการข่าวใส่ไข่แล้วก็ดูรายการคุณแม่มดนะ

มูไนท์อีบ้า เห็นไหมเจอ

ไม่แต่ว่าผู้ชายคนที่เขาถ่ายรูป
ดิว่ามันมีคนเดินอยู่ไม่เดินเพราะเขาถ่ายออกมา

นั่นสิ โอ้ โอ้จริงลบไปเหอะอย่าง เงี้ยเนี่ย เอออูน่ากลัวมากคุณแม่ไม่ดี เลยอะ ลงไป เถอะ มีปกด้วยนะ

ในมุมนี้มันดูแล้วแบบ ไม่ไม่ไม่แล้วไม่ว่าเป็นหมด คอหนูสั้น
จี้เดินเอาแขนหนีด้วยนะจะยิ่งเหมือนเลย

เออแอปแองจี้กลางแขนเลยแล้วก้มนะเหมือนเลย
อันนี้หนูถามพี่นิดนึงเวลาพี่งอนหรือว่ามีใครมีใครว่าอะไรพี่เนี่ย
เวลาพี่งอนพี่จะประชดด้วยการที่แบบไปนอนอยู่ริมขอบหน้าต่างบ้างไหมคะ

จริงเวลาพี่โกรธหรืองอนใครพี่จะประชดคนอื่นด้วยวิธีอะไร?

เขาเคยโกรธพี่พี่ปวดหัวมาก

ทำไมเธอไม่ตายตอนที่ฉันอารวาสอารวาสเธอเนอะ

ดีมาถามหนุ่มฉันรู้แล้วล่ะว่าใครมันแทงหลังฉัน

ก็เธอไง ก็เธอไงเป็นคนแทงหลังฉันตลอด
ไปแทงหลังอะไรแทงข้างหลัง เออ มีคน

นี่พี่ทางฟังเรื่องนี้ไม่รู้ว่าพี่จะทำแบบนี้หรือเปล่านะคะ
มันกลายเป็นเรื่องที่สร้างความตื่นเต้นไปตามกัน
หลังจากที่อยู่เด็กชายวัยสิบสองปีรายหนึ่งค่ะ
ถูกต้องนะคะเกิดนึกพิเรนอะไรไม่รู้ปีนออกมานอนนอกหน้าต่างนี่
อย่างที่เห็นอยู่นี่นะคะบนขอบข้างบน
แล้วก็นอนนิ่งอยู่เหนือกรอบหน้าต่างแบบนี้ของห้องพักที่อยู่ชั้น๕
ซึ่งมีความสูง สิบห้า เมตร เหนือพื้นดินตามภาพที่เราเห็น

จากรายงานของเว็บไซต์ ฟังทู ดอท คอม นะคะ
ระบุว่าหลังจากมีคนเห็นเหตุการณ์นี้ก็รีบไปแจ้งหน่วยดับเพลิงให้เข้ามาช่วยเด็กในทันทีค่ะ
ซึ่งพอเจ้าหน้าที่มาถึงก็พบว่าเด็กชายยังคงนอนนิ่งอยู่อย่างนั้น
โดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดเขาแค่นอนอยู่ไม่สนใจสิ่งใดเลย
และสุดท้ายหลังจากที่พ่อของเด็กชายรวมถึงเจ้าหน้าที่คนอื่นๆได้พยายามเกลี้ยกล่อมหวานล้อมเขาอยู่สักพักหนึ่ง
เด็กชายก็ใจเย็นลงจนเจ้าหน้าที่สามารถช่วยลงมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ทั้งนี้ก็ทราบว่าสาเหตุที่เด็กชายทำเรื่องแบบนี้เป็นเพราะถูกผู้เป็นพ่อต่อว่าเรื่องว่าเขาขี้เกียจจนไม่ยอมลุกออกจากเตียง
ก็เลยปีนออกมานอนนอกหน้าต่างให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยก่อนที่จะหลับไปจริงจังแบบที่เราเห็นอยู่

ทุกคนก็เลยตกใจแล้วก็กังวลของความที่ถ้าเกิดเขาพลิกตัวลงมามันก็ ลงมาเลยอะไรแบบนี้ไง
ดังนั้นการงอนอะไรขนาดนี้เสี่ยงกับชีวิตมากทีเดียวนะคะคุณอย่าทำนะ

ไม่เอา ยาย่ารำคาญพวกแอนตี้ตามป่วนตามจิก เรียกอีจริงมีด้วยเหรอ
มีคน เอ้าทำไมไปเรียกน้องอย่างนั้นน่ะ ในไอจีอะ ก็คงจะแบบ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมสักครู่เดียวค่ะ
อะแน่นอนนานที่จะมีข่าวยายาแบบว่าโดนอะไรสักทีเนาะ
คือในที่สุดเนี่ยนางบอกนางรำคาญถูกคนแอนตี้เนี่ยตามป่วน
จิกเรียกอีมากกว่านี้คงจะต้องแบบว่า มาตรการเด็ดขาดแล้วล่ะ
ยังไงคือยายาเนี่ยนางเอือมคือคนแอนตี้บุกป่วนไอจี
นางเนี่ยแหละแถมยุให้คนเกลียดครอบครัวณเดชน์ตอบแบบไม่
แอปแล้วปกตินายาจะตอบเล็กๆเสียงเล็กๆนะโอ้
ไม่ไหวแล้วรำคาญไม่ชอบให้ใครมาด่าอีอยากจัดการ
ขั้นเด็ดขาดเลยแหละแต่ยกหน้าที่นี้ให้เป็นที่คุณแม่คุณ
แม่เป็นคนตัดสินใจว่าจะไปแจ้งความหรือเปล่า
คือเอาตรงตัวนางเองก็ยังกลัวว่ามันจะไม่ปลอดภัย

บอกถึงขนาดกลัวจะเอาน้ำกรดมาสาดอะไรอย่างนี้

หนูว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ทุกอย่างมันน่ากลัวหมดละ เมื่อก่อนมันมีเนาะ

แต่เดี๋ยวนี้คนเราอย่าไปพูดอะไรมันทำได้หมดจริงนะ
มีอยู่คนนึงเนี่ยเขาไม่ชอบหนูอะนะ
เขากะจะแอนตี้การมีแฟนคนการมีแฟนค่ะ

จะเจอหนูในงานเขาก็จะเข้าไปป่วนค่ะ
ถามว่าอยากจัดการไหมก็อยากนะ

ล่ะนางบอกนางจะจัดการแล้วอยากพอสมควรค่ะ

ใครมาด่าขนาดนี้ก็สมควรที่จะโดนบล็อก
แต่พอกดเข้าไปอ้าวบล็อกไปแล้ว
ก็คนเดิมนี่ก็ถ้าเขาเยอะเกินไปจริงก็ต้องหา
ที่จริงมันก็เป็นแค่คนสองคนเนาะ

ก็สมควรที่จะโดนบล็อกแต่พอกดเข้าไปเออมันก็บล็อกไปแล้วนี่ว่ะ
เขาไม่ต้องการไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาต้องการอะไร
หนูต้องยอมรับเลยค่ะว่าหนูบอกว่า

เพราะมันรู้สึกค่ะมาด่าหนูอีนู่นอีนี่อะไรอย่างนี้หนูก็รู้สึกนะ
บอกอย่างนี้ จริงก็ไม่ได้ชอบหรอก
แต่ถ้ามันรุนแรงมากก็เดี๋ยวจัดการทีเดียวเลย
เรื่องแจ้งความให้แม่เป็นคนตัดสิน
ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเมื่อไหร่เผื่อวันหนึ่งเขาจะเอาน้ำกรดมาสาดใส่หนูหรือเปล่า
หนูลองคิดดูนะรอให้ผู้ใหญ่ตัดสินใจ
นะก็ว่ากันไปนะฮะ
นะครับก็มาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของคุณติ๊กเจษฎาพรบ้างนะครับ
บอกตอนนี้ยังไม่ยอมให้เมียปิดอู่บอกขอเปิดรอรับลูกสาวอยากมีลูกสาว
สองแล้วใช่ไหม สองแล้วสองแล้วนะฮะ
ตอนนี้นักข่าวก็เลยไปถามหน่อยนะฮะบอกว่าเป็นคุณพ่อลูกสองแล้ว

คุณติ๊กก็บอกก็ชินแต่ก็สนุกด้วยนะครับ

ก็ค่อนข้างจะชอบในเรื่องของโลกภายนอกมากขึ้น
ยังไม่ได้ช่วยเลี้ยงน้องเพราะว่างานยุ่งครับ
แต่มีเอาของเล่นให้น้องบ้าง น้องก็สนใจพวกตัวต่อหรือว่าพวกไดโนเสาร์ตามสเต็ปของเด็ก
ถ้ามีโอกาสก็ไปนะบอกก็เรียกว่าง่ายก็ปลอดภัยหน่อยไม่ลำบากมาก
ก็จะพาไปก็เต็มที่นะครับลุยกันไปดู
ที่ผ่านมาอาจจะเน้นเรื่องของธรรมชาติรอบตัวแล้วก็สวนสัตว์ใกล้อะไรอย่างนี้

คุณติ๊กก็ตอบเลยบอกว่าก็ถือว่าลงตัวนะครับพอแล้วไหม

คือว่าผมในสุดท้ายแล้วก็อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ
ถามว่าเราอยากมีเพิ่มไหมอยากมีลูกสาว
มีลูกสาวเพราะเราไม่เคยเรียนรู้ถ้าเราเกิดมีลูกสาว
จะเป็นแบบไหนเขายังไม่รู้เลย
เพราะผมเองโตมาพร้อมกับผู้ชายล้วนมาโดยตลอด

ถ้ามีก็ค่อยว่ากันเอาไว้รอโอกาสนั้น
เดี๋ยวก่อนพี่น้องติ๊กก็เป็นดาราไปหมดเลยป่ะสามคน

น่ารักน่ารักพี่ติ๊กรักเด็กนะเวลาเขาเล่าพี่ติ๊กเวลาเขาเล่า

องเท้าพี่ฟุ้งฟิ้งมากอะ ซื้อเองใครจะซื้อให้ ใครเขาใครเขา

แล้วได้คุยกันแค่ผ่านโซเชียลแล้วก็โทรศัพท์เพราะว่าฝ่ายชาย

เรื่องความรักก็มีปัญหานิดหน่อยแต่พยายามปรับจูนกันอยู่นะคะ
พบว่าเจ้าตัวก็ได้โพสต์ข้อความอวยพรวันเกิดให้กับคุณขุนพล
ด้วยข้อความที่ไม่หวานนะแต่สื่อถึงมิตรภาพดีที่มีให้กันด้วยข้อความว่า

ป๊บนึงให้คุณหนุ่มแปลแป๊บนึงเขาพูดเขาแปลไม่ออก
แปลได้ภาษาเยอรมันถึงจะแปลได้

ฉันก็อยากจะอวยพรวันเกิดให้กับคุณขุนพล
คนที่ฉันแบ่งปันความทรงจำดีมากมายนะคะมาด้วยกัน
หวังให้คุณได้เจอกับสิ่งที่ดีที่สุด
รู้ไว้ว่าคุณจะยังมีเพื่อนคนนี้
ของคุณเกรสว่าทั้งคู่จบความสัมพันธ์กันมาระยะหนึ่งแล้ว
สาเหตุอาจจะเป็นเพราะความห่างของทั้งคู่
ที่พยายามประคับประคองกันจนถึงที่สุดแล้ว
ได้ยุติความสัมพันธ์เหลือเพียงเพื่อนที่ดีต่อกัน
ส่วนรายละเอียดต่างนั้นก็รอให้เจ้าตัวออกมาพูดเอง

ไม่รู้อันนี้มีคนเขาก็วิเคราะห์กันออกมาว่า
นางไปเป็นแฟนกับเด่นคุณนะเธอใช่ไหม

อันนั้นอันนั้น แต่คือแต่หลังก็ไม่ค่อยเห็นภาพด้วยกันอะไรอย่างนี้
แต่เห็นแค่ภาพของพี่เกรทที่ออกกำลังกายแล้วก็ชุดเซ็กซี่

แอบรักเขาหรือว่าอะไร เออฉันไม่

เธอเธอ อ่านเบรกช่วงหน้าแหม่มวิชุดาพิมพ์ดันเธอ ชื่ออะไรนะ บินไปแบบ
แหม่มวิชาพินดั้มทำไมหน้าใหม่ใสมากพี่แหม่มเขาลงทุนบินไป
ค่ะ แล้วเดี๋ยวลองดูว่ากลับมาจะเป็นยังไง เหมือนบาร์บี้
เพราะว่างั้นเดี๋ยวกลับมา

ก็อัปเดตเรื่องของคุณแหม่มวิชุดาสักนิดนึง
บอกว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวยเนี่ยใช้ได้เลยนะ
นักแสดงสาวนะคะวัยสี่สิบเอ็ดปี
คุณแหม่มวิชุดาก็ไม่รอช้าบินไปเกาหลีเลยค่ะ

เขาบอกว่าออกมาแล้วก็สวยใสขึ้นอีกระดับเลยทีเดียว

เห็นลุคสุดไฉไลให้กับแฟนได้ติดตามกัน
งานนี้คุณแหม่มวิชุดาก็

สวยหวานน่ารักเป็นแบบตุ๊กตาเลย
ก็เข้ามากดไลค์แล้วก็มาคอมเมนต์กันเพียบเลย
บางคนบอกว่า หน้าเปลี่ยนไปเยอะไปไหม เอ้าจะทำทั้งที
ต้องเอาให้เปลี่ยน เป็นตุ๊กตาเลยไงก็ ไม่ใช่มันเหมือนมันเหมือน เหมือนโม

แบบตุ๊กตาด้วยคิดว่าก็เลยรู้สึกอย่างนั้น
แล้วคุณม้าล่ะ พรชัยเหรอ ตกลงพี่
เขาชื่อพรชัยเหรอ ไม่ใช่ออนภา อ๋อเขาต้องพรชัยสิ

แล้วพรุ่งนี้รถเมย์มางานเข้าแล้วสิ ต้องเคลียร์กับคุณแม่มาว่าเมาอะไรไปขนาดนี้ ไอไอไอ
นางมีผัวไหมตอนนี้มีแฟนไหมคุณไอ้มา

พูดเรื่องนี้ มดดำอ่านข่าวนี้ไปก่อนนะ

มิ้นท์ชาริดาไม่ดราม่าน้องปีใหม่

เกิดกระแสดราม่าจากความหวังดีของแฟนอีกแล้วเห็นไหม

ได้ควงลูกสาววัยกำลังส่วนน้องปีใหม่เตชะนรงค์เนี่ย

ล่าสุดนี่นี่นะฮะมิ้นท์ชาริดา
ก็เพิ่งมีโอกาสไปเจอน้องปีใหม่แล้วก็คุณสงการเตชะนรงค์ก็ได้เอ๊ะหนุ่มทำบาปอะไรเหรอเธอ

เมื่อกี้เขาออกอยู่หลังกล้องพี่ด่าเขาเอาด่าเขาเอา
น้ำตาไหลเลยดูดิสงสารหน่อยสิสงสาร

แน่นอนก็ส่วนพี่สงการเขาบอกเห็นรูปนี้แล้วเขาก็

กระแสว่าคุณหนุ่มรูปหล่อพ่อลูกอ่อนอย่างนาวินต้ากับภรรยาไฮโซน้ำหวานเนี่ยเริ่มจะไม่แข็งแรงกันแล้ว
หลังจากมีข่าววงในกระซิบมาว่า

ชอบพอกับภรรยาคนสวย
งานนี้ทำเอาขาเผือกเนี่ยหูผึ่งกันเลยไม่น้อย
หนุ่มนาวินต้าในที่สุดแล้วก็ได้โพสต์ภาพครอบครัว

ยังรักกันดีทุกอย่างแฮปปี้ไม่มีปัญหาอะไร
ลูกยังเล็กขาเตียงยังมั่นคงเท่านี้แหละ
แยกย้ายเถอะขอบคุณที่เป็นห่วงกันโอเคนะครับ
หนุ่มนาวินต้าก็ออกมานั่งยันยืนยันว่า
ขาเตียงยังแข็งแรงดีนะแฟนสบายใจได้

พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดี ครับ สวัสดี ฮะ ค่ะ